ถ้าพูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนี้ประชาชนกำลังให้ความสนใจว่า
จริงแล้วนโยบายนี้รัฐบาลให้ความสนใจหรือว่าจริงจังในการส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน
ประชาชนจะได้ขับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจริงเมื่อไหร่
ราคาจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่
วันนี้เราจะมาคุยกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องเป็นการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน
รวมทั้งเรื่องของยานยนต์ของประเทศไทยด้วยครับ
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยมาพูดคุยกันครับ
ท่านดรยศพงศ์ละออนวลมาอยู่กับเราในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะฮะท่านสวัสดีครับ

ถ้าพูดถึงเรื่องของแนวโน้มยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
รวมทั้งนโยบายตอนนี้มันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแนวโน้มของโลก นะครับครับ อืม

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มี นโยบายจากภาครัฐนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับซึ่งมีมติคอรมอไปนะครับ
ในการที่จะส่งเสริมการใช้และการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยขึ้น นะครับ
เราก็จะมีการส่งเสริมให้เกิดการลงทุน ผลิตทั้งรถยนต์กลุ่มที่เป็นไฮบริดนะครับครับ
Plug-in Hybrid แล้วก็ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และมีการส่งเสริมให้เกิดการใช้โดยภาครัฐด้วย คือ

จริงจังแล้วนะครับ ตอนนี้ภาคอุตสาหกรรม บริษัทหลาย ๆ บริษัทที่เป็นบริษัทรถยนต์ก็เตรียมการที่จะ เพื่อที่จะมาลงทุนในการผลิตในประเทศไทยครับ
คือต่างประเทศเขาเริ่มใช้ไปแล้วทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลทั้งเรื่องของรถรถเมย์ต่าง
ในต่างประเทศเองถ้าเราจะเห็นอย่าง อย่างอย่างยี่ห้ออย่างเทสลาเนี่ยก็เริ่ม เป็นที่รู้จักกัน นะครับครับ อา อืม
ก็เริ่มมีการใช้กันมาสักประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีเครื่องยนต์เลย นะครับเป็นไฟฟ้าอย่างเดียวครับ อืม
แล้วสมาคมยานยนต์ไฟฟ้ามีบทบาทในการกำกับดูแลอย่างไรตอนนี้เราดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วครับ
สมาคมก็เป็นกลุ่มของทั้งนักวิชาการและกลุ่มเอกชนที่รวมกันนะครับ
ในตอนนี้เนี่ยเราก็ช่วยกับทางกระทรวงพลังงานนะครับที่จะทำโครงการส่งเสริมการลงทุนสถานีอัดประจุไฟฟ้า
ซึ่งเราได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ครับ
ทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสนพนะครับกระทรวงพลังงานอ่า
ที่จะดำเนินโครงการเพื่อให้เกิดการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สถานีขึ้นในประเทศไทยเราครับ
อ๋อคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าสถานีนี้มันมีทำไมทำไมต้องมีหน้าตามเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับอย่างสมัยในช่วงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสัก สี่ห้า ปีเราใช้รถยนต์เรารู้จักรถยนต์ไฮบริดใช่ ไหมครับอืมครับ

สามารถที่จะเสียบปลั๊กนะครับเสียบไฟเข้ามาจากภายนอกได้
นะครับก็สามารถที่จะ run รถยนต์เนี่ยจะทำงานด้วยตัวมอเตอร์ แล้วก็ใช้งานจากไฟฟ้าได้เลย
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจริงแล้วต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
รถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มนี้จริงๆเราสามารถที่จะ ชาร์จไฟที่บ้านได้
แต่ทั้งนี้ในบางครั้งต้องวิ่งระยะทางไกล
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีสถานีอัจจุไฟฟ้าที่เป็นสาธารณะ
มารองรับในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
เมื่อต้องมีสถานีแบบนี้ก็ต้องมีการลงทุน
ต้องมีเอกชนเข้าไปลงทุนแล้วดำเนินการอย่างไรบ้าง
ครับก็จริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเหมือนไก่กับไข่นะครับ
ว่าเราควรจะมีรถยนต์ก่อนหรือเราควรจะมีสถานีก่อน ครับ
นะครับก็อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับทางกระทรวงพลังงานก็เห็นว่าหลังนั้นเรา
เริ่มต้นจากการที่ส่งเสริมให้เกิดสถานีก่อน
การส่งเสริมแล้วก็มีการช่วยสนับสนุนในเรื่องของ
ส่งเสริมเงินลงทุนให้กับภาคเอกชนในบางส่วน
ตอนนี้โครงการนี้ดำเนินการไปมากน้อยแค่ไหน
โครงการนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
เรามีการเปิดรับสมัครมาทั้งหมด สาม รอบแล้วที่ผ่านมานะครับ
ก็จะมีสถานีทั้งหมดที่จะลงทุนนะครับ
ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนเอง
ประมาณ แปดสิบ สถานีนะครับอา
แต่กำลังจะเปิดรอบใหม่ในรอบที่สี่นี่ครับ

ก็อย่างที่เรียนตอนนี้ก็มี แปดสิบ สถานีที่จะเกิดขึ้นนะครับ
เรากำลังจะเปิดรอบที่สี่ซึ่งเราก็ให้การสนับสนุน
ในงบประมาณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาคเอกชนนะครับอืม ครับ
งั้นเรามาคุยกับเอกชนบ้างดีกว่า
ว่าทำไมก็ถึงสนใจแล้วเขาสนใจมากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะคุยกันกับทางด้านของคุณประเสริฐศรีอุลานพงศ์ครับ

ครับเหตุผลที่คุณประเสริฐเองสนใจมาร่วมโครงการนี้
ในการสร้างเป็นสถานีอัดประจุไฟฟ้า
ทำไมถึงมีความสนใจในการเข้าร่วมโครงการนี้

เห็นอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไรบ้างครับ

รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม
ว่าเอ่อภายใน สองถึงสาม ปีเนี่ยเอ่อ
ก็คงจะได้รับความนิยมมากขึ้น

แล้วคิดว่าภายในห้าปีเนี่ย

เมื่อสักปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ย
ได้มีโอกาสไปในอเมริกา ก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่

ก็พบว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างดี
แล้วก็สมรรถนะดีเทียบกับรถทั่วไปเลย
แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมาก
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเองผมก็คิดว่า
ในเรื่องของพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาด
มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นลักษณะนั้น
แล้วก็เป็นอนาคตของของผู้ที่ใช้รถยนต์ทั่วไป
คราวนี้ ทีนี้พอถ้าเกิดรถยนต์มันได้รับความสำคัญเนี่ย

เพราะฉะนั้นประชาชนที่มาใช้บริการใน

ก็จำเป็นที่ต้องได้รับการชาร์จ

หรือว่า ไฟฟ้าใกล้จะหมดในอนาคต
เราก็เลยคิดว่าเราเริ่มวันนี้เนี่ย
เป็นโครงการที่เราทดลองดูว่าเราจะใช้
แล้วก็ให้บริการได้ดีมากน้อยแค่ไหน

ประชาชนจะใช้บริการรถไฟฟ้าเยอะมากขึ้น
Terminal Twenty-One มีวิสัยทัศน์อย่างไร

กับเรื่องของการให้บริการในประเทศไทย
เนี่ยครับแล้วเราก็ดูว่า ในการที่เราให้ บริการในครั้งนี้
มันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่า
หรือว่าเราสามารถที่จะให้บริการได้ดีขนาดไหน
ก็คือมันมีส่วนหนึ่งของประชากรที่ใช้รถไฟฟ้า
เนี่ยนะครับจะมีความจำเป็นที่ต้องชาร์จที่ศูนย์การค้า
สุดท้ายนะครับคุณประเสริฐมองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
มันจะเกิดประโยชน์กับการทำธุรกิจกับองค์กรของคุณประเสริฐยังไงบ้างฮะ
ผมคิดว่ามันเป็นถ้าเกิดมารถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นความจำเป็นเนี่ย
แล้วก็มันอาจจะต้องใช้สถานีชาร์จ
ก็เหมือนลูกค้าที่มาใช้บริการเราเนี่ยเรามีบริการนี้ให้
ผมว่าความจำเป็นนี้ก็สำคัญสำหรับศูนย์การค้าอย่างเราครับ
ถ้าเกิดมีการใช้มากราคาถูกประชาชนสนใจแน่นอนนะฮะ

คุณประเสริฐศรีอุรันพงศ์นะครับ Managing Director Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะฮะ
รครับเชิญชวนนิดนึงเอกชนหลายท่านคงจะฟังและสนใจอยู่
ถ้าเอกชนต้องการจะมาร่วมลงทุนจะต้องทำอย่างไรเชิญชวนได้เลยครับ
ครับก็จริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นในวิดีโอนะครับ ฮะ
นี่ก็เป็นสถานีที่เป็นความร่วมมือของทาง Terminal ยี่สิบเอ็ด
สามารถทุกรถทุกยี่ห้อสามารถไปใช้ได้ด้วยนะครับ
คือไม่จำกัดว่าต้องเป็นแบรนด์นั้นถึงจะไปเข้าที่นั่นได้
เพราะในโครงการจริงแล้วเราเปิดให้เป็นสถานีที่เป็นสถานีสาธารณะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งใน แปดสิบ สถานีที่จะเกิดขึ้น

เห็นได้ว่าก็จะมีจุดที่ไปลงในสถานที่ที่เป็นราชการนะครับ

ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเปิดรอบที่ สี่ ขึ้นนะครับ
รอบนี้เนี่ยเราจะให้การสนับสนุนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนตัวหัวจ่าย นะครับ ครับอืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ จริงๆแล้ว เราจะเปิดรอบที่สี่เนี่ยประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนี้

เดือนนี้แล้วนะครับประมาณจริงๆก็คือในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ
เราจะเปิดรับสมัครประมาณ สิบห้า วันนะครับ
ให้ผู้สนใจโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยส่งใบสมัครเข้ามานะครับ
จริงๆ สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของสมาคมยาน ยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับครับ
Search ได้เลยนะครับ หรือ search คำว่าสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยฮะ

เว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลในเรื่องของการสมัครนะครับ

อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก นะครับ สาม ครับ
โทรติดต่อสอบถามได้เลยทั้งเบอร์แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ

มาดูว่าอนาคตของรถไฟฟ้าของไทยจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องฝากไว้กับสมาคมด้วยแล้วก็เอกชนด้วย
เพราะอนาคตเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องการจะขับรถไฟฟ้าที่ราคาถูกลง
ถ้าเอกชนสนใจมากขึ้นราคาต้องถูกลงแน่นอนนะครับ
ท่านนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยที่มาร่วมพูดคุยกัน
แล้วก็ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับคุณผู้ชม

คุณผู้ชมครับเราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
วันนี้มีกีฬาดีกีฬาเด็ดมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย
ติดตามช่วงหน้ากันต่อกับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ครับ